ล่าสุดเนี่ยที่มีข่าวออกมาบอกว่ามีคนไทยนะที่อยู่ที่จีนเนี่ย

เดินทาง ไปที่ไปทางทิเบตแล้วไปเข้าอินเดีย อินเดีย

คือไม่รู้ว่าเป็นหวัดเสียชีวิต
เป็นไวรัสเสียชีวิตหรือว่าอาจจะเสียชีวิตเอง

ล่าสุดเนี่ยวันนี้ทางรู้สึกจะเป็นเอ่อ

เจ้าหน้าที่กงศูนย์ยันไม่ใช่ข่าวจริงสื่ออินเดีย

เสียชีวิตเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
ต้องสงสัยว่าอาจติดเชื้อไวรัสโคโรนา

พยาบาลที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเนี่ย
ในเมืองโกกาต้า

ขึ้นไส้แล้วก็มีไข้อาการของเธอ
ทรุดหนักจึงต้องทำให้ถูกย้ายไป
เมื่อเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาของ

ของหญิงไทยวัยสามสิบสองนั้นก่อให้เกิด
กระแสความตื่นตระหนกมีการส่งตัวอย่าง
ไปยังสถาบันไวรัสวิทยาแห่งชาติ
ของประเทศอินเดียเนี่ยที่เมืองปูเน่เนี่ยนะฮะ

โคโรนาเนื่องจากไม่สบาย